ช่วงนี้นะคะจะเห็นข่าวเกี่ยวกับตัวเงินตัวทองบ่อย

เมื่อกี้คุณเหลียวไปเหลียวมานี่กลัวตัวเงินตัวทองใช่ไหม
บางพื้นที่เขาไม่ได้ทำความเดือดร้อนรำคาญอะไร
แต่ว่าที่นี่สร้างความเดือดร้อนรำคาญนะคะ
จนทำให้ชาวบ้านค่ะในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
โทรเรียกเจ้าหน้าที่เลยมาจัดการที ครับ
เพราะว่ากินเป็ดกินไก่หมดเหลาแล้ว

หลังจากได้รับแจ้งนะคะจากนางอรุณทองสืบแสง
อายุหกสิบปีชาวบ้านหมู่ที่สามตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงว่า
ให้ช่วยจับตัวเงินตัวทองหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาไม่
รอช้าไปพร้อมอุปกรณ์ค่ะ
พอไปถึงพบเจ้าตัวเงินตัวทองยาวกว่าสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เมตรกว่านี้ตัวใหญ่มากนะคะ
นอนอยู่ในเล้าค่ะหลังที่กินเป็ดกินเป็ดกินไก่
ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้จนเกือบหมด

เสร็จเจ้าหน้าที่สิคะปิดล้อมใช้บ่วงเชือกคล้องคอ
และลากออกมา ตัวก็อ้วนเลยนะฮะ
กินหมดแล้วอะค่ะแต่เพราะตัวเงินตัวทองมีขนาดใหญ่
ก็ต้องยื้อยุดฉุดกระชากันพักใหญ่ สิบ นาทีนะคะนำตัวออกมาได้สำเร็จ
เขาแรงเยอะนะ วิ่งเร็วด้วยเอาจริงแล้วเนี่ย ใช่ค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าเลี้ยงเป็ดกับเลี้ยงไก่ไว้สองเล้า

แต่ว่าถูกเจ้าตัวเงินตัวทองเข้าไปกินจนเกลี้ยงหนึ่งเหล้า
และกำลังจะหันมากินเหล้าที่เหลือด้วย
ก่อนหน้านี้เคยเห็นกับตาแต่จับไม่ทัน
กระทั่งล่าสุดค่ะสามารถจับเจ้าตัวเงินตัวทองขังไว้ในเล้าได้
ก่อนที่จะแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยปล่อยจับ

นี่ตัวยาวได้เกือบสองเมตรกว่าสามเมตรไหมเนี่ย

แต่ว่าสุดท้ายเขาไปถูกปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ